คุณผู้ชมพาไปกินของหวานเมนูนี้
สะเทือนวงการของหวานมาก
ไอติมหรือไอศครีมมารวมกันกับของขาว

มีมะเขือเทศมีถั่วฝักยาว

ไอติมส้มตำปูปลาร้าเป็นไอติมที่แปลกที่สุดเท่าที่เราเคยกินมา เราไปกิน

ติมเขาใหญ่เขาจะเสิร์ฟพร้อมกับปูจริง ๆ แล้วก็พริกสดด้วย ปี

กลิ่นของมันก็จะเหมือนส้มตำปูปลาร้าจ
ริงๆเลยนะ หรือว่ากินส้มตำแบบ freeze แต่ว่าอร่อย จิ้มกับผักก็เพื่อความแซ่บนัวเพิ่มรสชาติในการกินไอติมของรสนี้ค่ะ ทางร้านก็ยังมีรสชาติแปลกๆอีกอย่างเช่นรสส้มตำรสลาบรสผัดหมี่โคราช เออ

มันกลายเป็นไอติมส้มตำปูปลาร้าเออเขาบอกว่า
มันแปลกแต่มันลงตัวฮะ คอมบิเนชั่นสุด

มันฉีกกดความเป็นรสชาติไอศครีมที่แบบ

อันนี้ไม่แล้วมันแปลกมากเลย
รีวิวร้านไอติมหรือไอศครีม

มีผักสดมีมะนาวให้บีบก่อนกิน

มีถั่วฝักยาวมีผักเคียงเนี่ย

ร้านบาร์ไอติมตั้งอยู่ถนนธนรัฐ

คุณปริมเจ้าของคลิปเธอก็บอกว่า
รู้สึกแปลกใจเพราะว่าเพิ่งเคยเจอครั้งแรก

มันคือแบบมันออกเป็นเชอเบ็ดนิดนึง

แล้วเอาออกมากินแบบส้มตำแบบแข็งอย่างนี้ฮะ

ไม่ได้คาวแต่มันคือเป็นส้มตำที่ออกเป็นกลิ่นมากกว่า

ปูที่เขาให้มาเป็นปูต้มก็กินได้เหมือนกัน
นอกจากไอติมหรือว่าไอศครีมส้มตำปูปลาร้าแล้วเนี่ย

แล้วมีอะไรอะข้าวโพด

อันนี้ส้มตำไทยตำไทยตำไทย ย่างอันนี้อะไร
จะมีผัดหมี่โคราชผัดหมี่โคราชนี่ไง

แกงเขียวหวานก็มีนะ เออ แทบจะไม่ใช่ไอติมแล้ว
นี่อันนี้เขียวหวานเฮ้ยมะเขือพวงก็มา กุ้งมาเป็นตัวตัวเลยจ้า

มีรสชาติมากมายพร้อมที่แบบหน้าตามันมันเหมือนของขาวจริง

เขาใหญ่เขาใหญ่แปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทเห็นไหมส้มตำก็ทำเป็นเนี่ยสี่อันแบบ

เรียกได้ว่าโอ้โหคนที่เขาเห็นรีวิวของเจ้าของคลิปนี้
บอกว่าอยากจะพาอยากจะไปกินเลย
คลิปนี้มีคนชมกว่าสี่แสนครั้งหลายคนคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมันแปลก
ไอเดียเขาเก๋มันเป็นการเปิดโลกแบบเอาของขาวของหวานมารวมกันมากเลย
บางคนบอกว่าเคยไปลองชิมแล้วอร่อยจริงส้มตำกับลาบเขาว่าเด็ดมาก
แล้วแซวว่าต่อไปนะมันน่าจะมีส้มตำที่แบบว่ารสชาติแปลกแบบนี้
แล้วทำให้เราแบบอยากกินส้มตำโดยที่ไม่ต้องเหงื่อตกกับส้มตำจริง

นาวใส่ก่อนเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงอะไรอย่างนี้
บางคนบอกว่ามันไม่เข้ากันแต่สุดท้ายมันกลายเป็นเข้ากันอย่างลงตัว

นี่สารพัดเมนูแซ่บทั้งนั้นเลย

ถ้าเราหนีร้อนไปเพิ่งเย็นเรากินเผ็ดมา
แล้วเราอยากกินอะไรหวานคลายเผ็ดซะหน่อย
แล้วมากินพวกนี้โอ้โหหนักกว่าเดิม

จะแสบคอหน่อยเผ็ดแบบแสบคอหน่อย